การคลาด
ตามเสียงไปนะครับก็เห็นเหมือนเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันนะค

สักพักหนึ่งเนี่ยหลังจากเฝ้ามองเขานะครับในการทะเลาะกันเนี่ยนะ
เขาก็มีการทะเลาะกันหนักมาก

สุดท้ายครับผู้ชายก็จับผู้หญิงโยนลงมาจากชั้นสามครับ

ก็ปรากฏว่ามีเชือกเส้นใหญ่มากสีขาวกั้นไว้

ก็มีรุ่นน้องที่บ้านอยู่ไม่ไกลกัน
ขี่นำหน้าแกไปโดยที่แกก็งงว่า

พี่ไม่เห็นเหรอไอ้เก่งมายืนอยู่น่ะ
เขากระโดดน้ำฆ่าตัวตายตรงคอสะพานนั้น ครับ
และเชือกที่พี่เห็นสีขาวนั่นน่ะมือของมัน

คุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรานั้น
มีความยินดีที่จะนำเสนอหนึ่งในนักเล่าเรื่องผี
เขาคนนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกหนึ่งคนครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับแขกรับเชิญของเรา
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหน
ที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมาครับที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรานั่นเองครับ
และในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ที่จะพาทุกท่านนั้นไปพบกับความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ส่วนแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนั้น
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุนั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
พร้อมกับบรรยากาศแบบนี้

ปกติเราจะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์
แล้ววันนี้คุณเอ็มมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญมาฝากพวกเราชาวสถานีผีดุด้วย ใช่

เป็นประสบการณ์ของอ่า

คือเขาจะเข้ามาซื้อของเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่อยู่ดีวันนี้เหมือนเขาแบบอัดอั้นบอกว่า
เอ็มพี่ฝากเล่าประสบการณ์จริงของพี่เนี่ย
วันนั้นแค่ไม่ได้เขาไม่ได้แค่มาซื้อของ

คือยิงขึ้นมาโป้งหน้าไลฟ์สดผมเลยว่า
ช่วยนำประสบการณ์ไปเล่าให้หน่อยได้ไหม
เพราะเราอยู่ในสถานีผีดุ
ถือว่าเป็นวันพิเศษนะ เล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ

หลังจากที่ผมกำลังไลฟ์สดไปเนี่ยนะครับ
ก็ พี่คนนี้ชื่อพี่น้ำนะครับ
เขาก็เข้ามาซื้อของเนี่ยผมเป็นประจำนะครับ
ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะมาเอฟของไปอะไรประมาณนี้
แต่วันนี้แกเข้ามาดูแล้วเข้ามาสวัสดี

แกก็พิมพ์ข้อความมาเลย

บอกว่าเอ็มช่วยเอาประสบการณ์หลอนของพี่

เขาก็เริ่มต้นเล่าให้ผมฟังทางโทรศัพท์
หลังจากที่ผมลงจากไลฟ์สดนะครับว่า
เมื่อตอนอายุประมาณ สิบเอ็ด ขวบนะครับ
เขาตามแม่เนี่ยไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพนะครับ
แล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนพื้นเพทางภาคของอีสานนะครับ
ในช่วงแรกๆที่ไปเนี่ยตัวเองไม่คุ้นชินกับสภาพแวดล้อม
ตัวเองก็จะไปนอน แคมป์คนงานก่อสร้าง
ซึ่งเป็นสองชั้นนะครับทำจากสังกษีและมีหน้าต่างอืม
พอนอนได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ สามถึงสี่ คืน
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ มาตรงกับวันพระนะครับ
ซึ่งตึกข้างเขามองเห็นเนี่ยเป็นตึกล้างชั้นแรกเนี่ย
คือทำทุกอย่างเหมือนพร้อมใช้แล้ว
แต่ชั้นที่สองเนี่ยเหมือนกับเป็นที่โล่งครับ
ถ้าใครเดินผ่านไปตกไปก็ตายแน่นอน
เพราะข้างล่างเนี่ยเหมือนเขาวางเหล็กแหลมไว้หมดเลย
เพื่อที่จะเอาไปเป็นส่วนก่อสร้างนะครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ยนอนไปได้สักพักหนึ่งนะครับ
ก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดังมากนะครับ

ใช่คนในแคมป์งานเราไหมอะไรประมาณนี้
แต่ปรากฏตามเสียงไปนะครับ
ก็เห็นเหมือนเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันนะครับ

ใช่ก็เลยคาดเดาได้เลยครับว่า
อันนี้น่าจะเป็นคนพเนจรที่มานอนอยู่แถวนั้นนะครับ
สักพักหนึ่งเนี่ยหลังจากเฝ้ามองเขานะครับ

เขาก็มีการทะเลาะกันหนักมากจนถึงขั้นตบตีกัน
สุดท้ายครับผู้ชายก็จับผู้หญิงโยนลงมาจากชั้นสามครับ
ตึกนั้นเหรอ ต่อหน้าต่อตาพี่เขาเหรอ อืม อืม ใช่ครับ ใช่ต่อหน้าต่อตาครับ

ก็เลยวิ่งเข้าไปเรียกคุณแม่ตัวเองที่กำลังนอนอยู่ครับ อืม
เมื่อแม่ของเขาเนี่ยได้ยินนะครับ
ก็รีบลุกขึ้นมาดูว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับ
แต่เมื่อออกมาเนี่ยมันก็มีแต่ความมืดไม่มีอะไรเลย นะครับอืม
ก็เลยทำให้คุณแม่คุณน้ำเนี่ยนะครับก็เลยว่าคุณน้ำไปเยอะนะครับ
แล้วบอกว่าคิดมากฟุ้งซ่านห่างจากไกลบ้านมามันก็มีบ้างที่จะคิดเครียดอะไรไปอย่างนี้
ก็เลยให้คุณน้ำเนี่ยได้นอนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเช้ามาทุกอย่างก็ปกติทำงานจนวนไปนะครับ
ก็กลับมาสู่คืนวันพระอีกแล้ว นะครับ อืม
คราวนี้เนี่ยพี่น้ำก็นอนไปตามปกติเหมือนเดิมครับ
แต่ที่ไม่ปกติคือมีเสียงดังอีกแล้ว
พี่น้ำก็เลยอยากรู้ว่ามันจริงไหมในคืนนั้นที่เราได้ยินได้เห็นนะครับ
พี่น้ำก็เลยออกไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ
มันเหมือนเป็นภาพรีเพย์แบบเดิมเลย

แต่รอบนี้มันเพิ่มตรงที่รอบแรกนะครับ
พี่น้ำเนี่ยไม่กล้าดูผู้หญิงที่หล่นลงไปว่าเป็นยังไงนะครับ

แต่รอบนี้ แกดอลลี่ตาลงไปข้างล่างเลย

คราวนี้เห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยโดนเหล็กแหลมเสียบทะลุตัวไปเลยครับ
หลังจากที่โดนผู้ชายจับโยนลงมา

แล้วคุณน้ำเนี่ยคิดว่ายังไงก็ตายแน่

คราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่าแม่คุณน้ำเนี่ยตีคุณน้ำไปนะครับ
แล้วก็ให้คุณน้ำเนี่ยได้เข้าไปนอนเหมือนเดิม
รุ่งเช้ามาครับก็จะเป็นกิจวัตรของคนที่
เขาทำงานก่อสร้างเขาจะกินข้าวเช้าหรืออะไรประมาณนี้ก่อนนะครับ
ก็พี่น้ำเนี่ยได้ไปเล่าให้คนในแคมป์ฟังนะครับ
ซึ่งโกบอยเนี่ยที่แกขายน้ำชาอยู่ตรงนั้นนะครับ

เหตุการณ์นี้มันเกิดมาสองปีแล้ว
คนพเนจรพวกนี้เขามานอนกันแล้ว
เกิดวันหนึ่งเนี่ยทะเลาะกันก็เลยฆ่ากันตายยกครัว
คนเมียเนี่ยตายตรงข้างล่างโดนผัวเนี่ยผลักลงมา
ส่วนครอบครัวที่เหลือเนี่ยเขาไม่พอใจที่คนผัวทำนะครับ
ก็เลยเอาเหล็กแทงกันไปแทงกันมาก็เลยตายยกครัว
อืมมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
ครับแต่พี่น้ำก็ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังว่า
โกบอยพูดอะไรยังไงไว้บ้างนะครับ ในคืนนั้น นะครับ อืม
ก็เลยกะว่าจะรอว่าโกบอยเนี่ยพูดเรื่องจริงไหม

รอพิสูจน์อีกก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันว่าทำไมแกถึงกล้าอย่างนั้นครับ
พอถึงวันพระคืนที่สามเนี่ยนะครับ
พี่น้ำเนี่ยไม่รอให้ใครได้ยินเสียงก่อน
ตัวเองยืนหน้าระเบียงรอเลย

ก็เริ่มเห็นเงาของสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินออกมาจากความมืดของตึกชั้นสาม

แล้วก็ทะเลาะกันภาพดีเลไปเหมือนเดิมครับ
รอบนี้พี่น้ำก็มองตามลงไปเหมือนเดิม
แต่จังหวะรอบนี้มันก็มีสตอรี่เพิ่มตรงที่
หลังจากที่เขากระโดดลงมาโดนเหล็กแหลมเสียบแล้ว

เขาก็ลุกขึ้นมาจากเหล็กแหลมแล้ววิ่งเข้าไปในตึกทันทีเลยครับ

เขาก็ตกใจครับแต่ภาพที่เห็นคือแป๊บเดียวนะครับ
ผู้หญิงที่โดนเหล็กแหลมเสียบเนี่ยเข้ามาตบตีต่อแล้วก็

เหมือนคุณน้ำขยับตัวอะไรไม่ได้เลย
เหมือนตาตัวเองเนี่ยต้องมองไปที่เหตุการณ์นะตรงนั้น

กลับกลายเป็นหันมามองคุณน้ำสายตาเดียวกัน

คุณน้ำก็ตื่นจากผวังด้วยเสียงเสียงนั้นนะครับ

แม่เนี่ยรอบนี้ไม่ออกมาไม่เชื่อ

อย่าฟุ้งซ่านไม่งั้นจะโดนตี

แต่คุณน้ำเนี่ยนอนตัวสั่น

จังหวะนั้นเนี่ยผ่านไปไม่น่าเกินสิบนาที

แกบอกว่ามีเสียงคนมาเคาะ

ใช่ครับซึ่งเป็นประตูสังกษี
มันจะดังกล้องมากครับในห้อง

แม่ก็บวกกับที่ได้ยินพี่น้ำเล่ามาหลายๆรอบนะครับ

แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปเปิดประตูนะ อ่า อืม
แล้วแม่ก็มานอนใกล้ๆพี่น้ำ นะครับ
ผ่านไปอีกประมาณสิบห้านาที

ใครจะสูงเกิน สามสี่ เมตรมาเคาะชั้นสองที่หน้าต่าง
อย่าลืมว่ามันเป็นสังกษีแคมป์คนงานชั้นสอง

ประมาณนั้นก็ไม่สามารถเคาะได้ครับ
นี่แม่รู้ทันทีแล้วว่าสิ่งที่คุณน้ำเล่าเนี่ย
เป็นเรื่องราวความจริงทั้งหมด

ก็เลยพาพี่น้ำเนี่ยกลับบ้านนะครับ

แล้วก็ไปทำพิธีนะครับ
เขาเรียกผูกชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง
ของคนภาคนั้นในตอนนั้นนะครับ
แล้วก็คุณน้ำก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลยครับ
ยันจนอายุสิบสี่ปีนะครับเอ้ยสิบหกปีนะครับ
ก็ได้ไปเจอความรักนะครับกับหนุ่มนะครับ

มีแฟนกันแล้วตัวเองเนี่ยตั้งท้องจนได้แฝดสามนะครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ท้องไปประมาณหกเดือน

มีวันหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าปวดท้องนะครับก็
ก็กินยาเพื่อบรรเทาอาการแต่มันก็ไม่หายสักที

แม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ

ก็หมอบอกว่า ไม่สามารถรักษาได้
ไม่อยากถือความเสี่ยงไว้ที่โรงพยาบาล
ให้ไปโรงพยาบาลที่มีความพร้อมมากกว่านี้
ซึ่งอยู่คนละจังหวัดกันนะครับ
ก็ต้องนั่งรถตู้ของโรงพยาบาลเนี่ย

ในจังหวะที่ตัวเองเนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่นบ้างนะครับ

ก็รู้สึกว่าเห็นหน้าใครสักคนหนึ่งมองจากกระจกมา

ใช่ครับข้างนอกตรงกระจกตู้กระจกรถอ่า
บวกกับได้ยินเสียงไซเลนไปเรื่อยๆเนี่ย
ตัวเองก็รู้สึกว่ามันแปลกประหลาด นะครับอืม
จากที่ตัวเองไม่เคยเจอสิ่งลี้ลับมานานแล้วนะครับ
ก็เลยเลือกที่จะหลับตาจนถึงโรงพยาบาล ครับ

ตัวเองก็มีคนเอารถวีลแชร์
มารับไปอยู่ในห้องผู้ป่วยรวมนะครับ

ตัวเองเข้าใจว่าอั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับ

คราวนี้ก็นางพยาบาลก็มาดุบ้างอะไรบ้างนะครับ
พอหมอใหญ่เดินผ่านเนี่ยก็เลยบอกว่า

น้ำค่ำเขาออกมาจนเกือบจะหมดแล้ว อ่า

ในระหว่างที่ต้องเข็นรถนอนนะครับไปที่ห้องผ่าตัดเนี่ย
คุณน้ำบอกว่าไม่ได้ผ่านห้องผ่าตัดใด

แต่เขาได้กลิ่นเลือดคะฟุ้งเต็มตัวไปหมดเลย
เขาก็รู้สึกว่าแปลกมากเลยในนาทีนั้น
หลังจากที่เข้าไปที่ห้องผ่าตัดแล้วนะครับ
หมอทำการฉีดยาน่าจะเป็นยาสลบ

เขาก็ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
พอออกมาได้นะครับ
จากห้องพยาบาลผ่าตัดเนี่ยนะครับ
เขาก็ตาเนี่ยลืมไม่ขึ้นเลยครับ
แล้วก็บอกกับตัวเองว่าอยากลืมตาขึ้นนะ
แต่เสียงรอบๆได้ยินหมดนะครับ

เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่ดีพอนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณน้ำก็พยายามจะลืมตาเท่าไหร่

กินจวบจนเวลาไปนานเท่าไหร่เนี่ยคุณน้ำไม่รู้นะครับ
แต่ว่าคุณน้ำเองเนี่ยได้รับได้ยินเสียงทุกคนเลย

หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงหมอเนี่ยกับนางพยาบาลวิ่งกู่เข้ามาบอกว่า
เฮ้ยไม่ได้นะตอนนี้เย็บแผลแผลปิดไม่สนิทเลือดไหลออกมาเต็มแล้วเนี่ย
รีบพาคนไข้เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งเลย อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ย คุณน้ำได้เข้าห้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง
ตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวไปอีกรอบหนึ่ง
น่าจะเป็นด้วยฤทธิ์ยาที่ฉีดอีกครั้งนะครับ
ออกมารอบนี้นะครับคุณน้ำเนี่ยได้ไปอยู่ห้องพักฟื้นธรรมดานะครับ
ก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ลูกตัวเองเป็นยังไงบ้างเพราะตัวเองเนี่ยมีสายระยงระยางรู้สึกได้
แต่ว่าตาก็ยังลืมไม่ขึ้นเหมือนเดิม นะครับ อืม
พ้นไปได้ไม่นานครับก็มีหมอบอกว่า
ต้องนำคนไข้เข้าห้องผ่าตัดอีกครั้งแล้วเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
จังหวะที่เข้าไปเนี่ยจะมีนางพยาบาลเข็นไปแค่คนเดียวนำหน้าไปก่อนนะครับ
และนางพยาบาลเนี่ยก็พาเข้าไปห้องผ่าตัด
แล้วก็เดินออกมาเหมือนจะต้องเตรียมตัวใส่เสื้อเพื่อฆ่าเชื้อ นะครับ
จังหวะนั้นเขาคิดว่าเขาน่าจะอยู่คนเดียวแต่ความรู้สึกของเขามีคนยืนอยู่ที่หัวเตียงตลอดเวลา อืม
เขาก็รู้สึกแล้วมันไม่ดีเลยอะไรแบบนี้
ก็เลยผ่าตัดช่วงนั้นเนี่ยพอหมอเข้ามาผ่าตัดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ
ตัวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่รู้สึกเจ็บเลย
แต่ทำไมได้ยินเสียงคนรอบข้างทั้งหมดเลย
มันแปลกมากเพราะปกติเราจะไม่รู้สึกเราจะเราจะไม่รู้สึกตัว
แต่รอบนี้เราได้ยินเสียง

แล้วได้ยินเสียงคนรอบตัวทั้งหมดแต่ไม่มีความรู้สึกเจ็บ

ในขณะนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ดีเนี่ยเหมือนลุกได้
แล้วก็เห็นหมอเนี่ยเดินออกไปนะครับคุยกับแม่ตัวเองว่า
แม่ทำใจนะครับน้อง ไม่ไหวแล้วเฮ้ย
น้องไม่ไหวแล้วแม่จะให้ผมปล่อยน้องไปสบาย
หรือแม่จะให้ผมลองปั๊มหัวใจช่วยอีกหนึ่งครั้ง ครับ
ด้วยแม่เนี่ยเขามีลูกสาวคนเป็นพี่คนโตซึ่งเลี้ยงพี่น้ำมาเหมือนกัน
นะครับเขาเลยบอกว่าขอโทรปรึกษาพี่สาวเขาก่อน

ในตอนนั้นเนี่ยพี่น้ำบอกว่าพี่น้ำเห็นทุกฉากทุกตอน
ที่หมอได้คุยกับแม่นะครับเห็นเนี่ยแม่ร้องไห้ทุกอย่าง นะครับ
หลังจากนั้นแม่เนี่ยถือสายโทรมานะครับ
แต่แม่เนี่ยยังไม่ทันได้คุยกับพี่สาวเลย
มีพยาบาลวิ่งมาเนี่ยบอกว่าชีพจรของคุณน้ำเนี่ยหยุดเต้นแล้ว
แต่อย่าลืมว่าตัวของพี่น้ำยังได้ยิน
การสนทนาตรงนั้นอยู่ทั้งหมดนะ
นอกจากนั้นพี่น้ำยังได้ยินเสียงเทอร์โมมิเตอร์ที่วัด
ชีพจรชีพเป็นดังตี๊ดอย่างนี้ นะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็เลยเปลี่ยนจากจะคุยกับพี่
เรื่องจะช่วยคุณน้ำต่อดีไหม
กลายเป็นว่าจองเต็นท์เลยนะลูก

เอามาเตรียมตัวทำศพน้องพูดไปด้วยทั้งน้ำตา
คุณน้ำก็เลยพูดไปว่าแม่หนูยังไม่อยากตายอะไรประมาณนี้ อืม
ก็เลยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ตรงนี้
ช่วยบอกช่วยโดนบันดาลให้หนูหน่อยว่า
ให้หนูพาหนูเนี่ยไปไหว้ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่หน้าโรงพยาบาลก็ได้
เหมือนตัวเองคิดไปนะครับแต่ ดวงตาตัวเนี่ย
เห็นว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
และก็มีชายแก่คนหนึ่งนะครับ
นุ่มขาวห่มขาวหนวดยาวถือไม้เท้า นะครับ อืม
บอกว่าอีหนูที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเองกลับไป
คุณน้ำเนี่ยก็เลยกลับไปนะครับ

ตัวเองแล้วเห็นแม่นั่งร่ำไห้ตัวเองอยู่นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเวลานานแค่ไหนนะครับ
แต่ก็ดูไปรอบๆเตียงของตัวเองเนี่ย
ก็เห็นว่ามีเตียงอีกเตียงหนึ่ง
ซึ่งเหมือนกำลังรอทำการช่วยเหลืออยู่นะครับ

เป็นแม่ชีที่นอนอยู่นะครับ
หลังจากที่ เห็นแม่ชีแล้วนะครับ
แต่พอหันไปฝั่งของเตียงตัวเองนะครับ
ภาพทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นความมืดไปหมดเลย
แล้วก็เห็นแม่ชีเนี่ยกำลังยืนอยู่นะครับ
ซึ่งหันไปฝั่งที่แม่ชีนอนอยู่เนี่ย
ไม่เห็นแล้ว คือกลายเป็นความมืดเหมือนกันแล้ว
และแม่ชีเนี่ยกำลังเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง
และแกบอกกับพี่น้ำว่า
อีหนูอย่าตามแม่ชีมานะ อืม
ที่แม่ชีไปเองไม่ควรตามไป อืม
และแม่ชีก็เลยยื่นสร้อยเส้นหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นสร้อยทองเก่าๆไม่น่ารับมาเลยนะครับ
ในความคิดของคุณน้ำตอนนั้นนะครับ

แต่แม่ชีบอกว่าถ้าไม่รับก็จะไม่เหลืออะไรเลย อืม
พี่น้ำก็เลยจำใจรับนะครับ
แล้วก็กลับมาเหมือนได้กลับมาที่ห้องที่ตัวเองกำลังผ่าตัด ครับ
มองดูร่างนะครับ
น่าจะเป็นร่างที่ไร้วิญญาณของตัวเองเนี่ยอย่างเสียใจ
แล้วก็มองการจากการร้องไห้ของแม่ด้วยความเสียใจ
ไม่นานเท่าไหร่ครับเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับ
มากระทบหลังตัวเอง นะครับ
แล้วตัวเองก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย

ใช่ครับเหมือนมีอะไรสักอย่างมากระแทกหลังตัวเอง

รู้สึกตัวอีกทีเหมือนตัวเองลืมตาได้แล้วก็อยู่
สภาพแวดล้อมน่าจะเป็นห้องฉุกเฉิน
หลังจากนั้นเนี่ยพักฟื้นในห้องฉุกเฉินน่าจะประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับครับ
ซึ่งแม่เนี่ยก็รอรับอยู่นะครับ
แม่เนี่ยได้แจ้งกับคุณน้ำด้วยความเสียใจนะครับว่า
ลูกสามนะตายไปสองเหลือหนึ่ง
คน คุณน้ำเนี่ยก็บอกว่า

คุณน้ำเนี่ยตอนนั้นเสียใจนะครับเสียใจมากนะครับ

เพื่อคนอีกหนึ่งคนที่รอเราอยู่นะครับ
แล้วคุณน้ำก็เลยหวนคิดไปนะครับว่า

ที่เจอแม่ชีที่เขายื่นสร้อยให้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าไม่รับไปก็จะไม่เหลืออะไรเลย
เขาเลยคิดว่าน่าจะเป็นสร้อยทองของใจที่หมายถึงลูกหรือเปล่า

หลังจากนั้นนะครับเขาก็
รักษาตัวเองนะครับจนหายนะครับแล้วก็
เหมือนมีเรื่องที่ต้องทะเลาะวิวาทกับแฟนตัวเองแล้วจนหนีไปอยู่ที่ภาคใต้นะครับ
ไปได้งานทำเป็นคนกรีดยางนะครับอยู่ประมาณเกือบครึ่งปีนะครับ

หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือคนที่เขาชอบนะครับแล้ว
คบกันไปเนี่ยได้สักระยะหนึ่ง ปรากฏว่า
ญาติของแฟนตัวเองเนี่ยตาย นะครับแล้วคนใต้เนี่ยเขาจะจัดงานศพหลายๆวันประมาณเจ็ดวัน นะครับ อ่า อ่า
คุณน้ำเลยมีหน้าที่ไปทำอาหารช่วยเลี้ยงในรอบดึกนะครับ
และตัวเองเนี่ยบ้านอยู่ไกลก็เลยต้องไปนอนที่กุฏิเก่าๆนะครับ
ผมขออธิบายอย่างนี้กุฏิหลังนี้นะครับ
หลังคาเนี่ยทำจากมุมจากซึ่งมันเก่ามากจนชนิดแบบว่า
บางจุดเนี่ยก็มองทะลุจนเห็นฟ้าได้
ในคืนที่สองที่คุณน้ำเนี่ยนะครับได้หลับนอนตรงนั้นเนี่ย
หล่นลงมานะครับ ก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องปกตินะครับ
ที่ตัวเองต้องเจออยู่ในภาคใต้นะครับ พอไปรอบที่สองตกอีกแล้ว ครับ
ก็เลยเอกใจนะครับเลยหันไปหาป้ากวางซึ่งป้ากวางก็ดูเหมือนยังไม่หลับพลิกตัวไปพลิกตัวมานะครับ
คราวนี้พี่น้ำก็เลยถามป้ากวางว่าป้ากวางก่อนเข้ามาเห็นต้นยางด้วยเหรอแถวนี้เขาปลูกต้นยางด้วยเหรอป้ากวาง
กวางก็เลยบอกว่าไม่มีต้นยางนะไม่มีเลย
คุณน้ำก็เลยบอกเอ๊ะแล้วไม่มีต้นยางแล้วลูกอะไรจะตกมา
คุณน้ำก็เลยเลือกที่จะไปเปิดประตูแล้วก็ดูนะครับว่าตกลงว่าลูกอะไรมันตกมา
ก็เห็นว่ามีต้นยางดำดำสองต้นตั้งอยู่ข้างหลังกุฏินี่อืมเออ
ก็เลยคิดในใจนะครับว่า ป้ากวางน่าจะไม่ได้ดูนะครับก่อนเข้ามา
หรือว่าไม่ได้สังเกตไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปนอนแล้วกัน แต่รอบที่สามเนี่ยตัวเองเนี่ยดันไปนอนอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งสายตาตัวเอง
ตรงทะลุ ทะลุ หลังคาจากนะครับแล้วก็มองเห็นฟ้าเนี่ย
ได้ยินเสียงดังตุ๊บหล่นมาอีกแล้วตัวเองก็ลืมตาดู
แต่รอบนี้สิ่งที่เห็นคือเหมือนจมูกใหญ่ๆนะครับซึ่งน่าจะใหญ่กว่าโต๊ะนะครับ
แล้วก็มีตาดวงเล็กสีแดงมองทะลุลงมานะครับ
ทำให้ตัวเองรู้ทันทีว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วมากวนใจตัวเองเนี่ยนะครับ
มันไม่น่าจะใช่คนละน่าจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเปรตนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยได้สักพักหนึ่งเมื่อตาสบตากันเนี่ย
คุณน้ำเนี่ยก็รู้สึกว่าบ้านเนี่ยเริ่มเขย่าก็แก๊กไปมา
หันไปดูป้ากวางว่าไม่ได้รู้สึกอะไรบ้างเลยหรือไงนะครับ
กวางก็เลยบอกเข้ามานี่เข้ามาอยู่ใกล้ แล้วข่มตานอนซะ อืม
เพราะว่าตีสามเนี่ยต้องตื่นไปซื้อของเพื่อมาทำกับข้าวเลี้ยงแขกรอบมืดนะครับ
สองคนนี้ก็นอนข่มตากันไปแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้หลับนะครับ
จนนาฬิกาปลุกเนี่ยช่วงตีสามก็ไปซื้อของกัน
กวางเนี่ยก็เลยเปิดโทรศัพท์ให้ดูนะครับว่าคุณหน้าคนคนนี้ไหม
คนคนนี้คือคนที่หนูเห็น
เขากลายเป็นเปรตเพราะว่าลักขโมยของที่วัดเอาไปขายบ่อยนะครับ
ต้องมาผูกพันอะไรคนนี้นะครับตัวเอง
เรื่องผีเนี่ยเหมือนคุณน้ำจะต้องหนีไปเรื่อย
รอบนี้ก็เลยย้ายจังหวัดไปที่อีกที่หนึ่ง

เลิกกับแฟนเลยครับเหมือนเหมือนไม่ไหวแบบจิตตัวเองตกครับ

เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า

คุณน้ำเนี่ยเคยให้ครูอนุบาลเนี่ย
ให้พาไปหาจิตเวชนะครับ
เพราะว่าในขณะที่ตัวเองนอนอยู่เนี่ย

ตัวเองก็จะมานั่งเล่นเป่ายิงฉุบกับใครไม่รู้อยู่เรื่อย
แทบจะทุกวันนะครับ อ่า อืม

ตอนนี้ก็ไปทำงานที่ใหม่นะครับ
ซึ่งอยู่ได้ประมาณปีกว่าก็พบรักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในคืนสิบห้าค่ำคืนหนึ่งนะครับ
เป็นคืนที่คุณน้ำกับแฟนเนี่ย
เลือกนะครับที่จะไปงาน
ที่เขาจัดงานกาชาติประจำปีอะไรประมาณนี้ นะครับ ครับ
ขากลับมาเนี่ยคุณน้ำบอกว่า

รับยายกับหลานที่กำลังเดินกลับมาจากงานหน่อย
น่าสงสารเขานะไม่รู้ว่าต้องไปไกลอีกนานแค่ไหน
ทีนี้แฟนของเขาเนี่ยก็เลยบอกว่า
ยายที่ไหนพี่ไม่เห็นมี

คุณน้ำก็เลยรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองเนี่ย
น่าจะเห็นหรือเปล่าแต่ก็ยังสงสัยอยู่
นะครับก็เลยคิดว่าจะไม่ไปงานนี้ละ

ญาติของแฟนอยากไปเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไม่มีรถก็เลยต้องให้
ทางด้านของคุณแฟนคุณน้ำเนี่ยพาไป
ซึ่งคุณน้ำเนี่ยก็ต้องไปด้วยนะครับ

เพราะว่าคุณยายคนนี้เนี่ยนะครับ

ไม่ใช่เดินไปทางเดียวกันกับรถแล้ว

คุณน้ำก็เลยเห็นฝั่งหนึ่งของคุณยาย

อายุเนี่ยตีความน่าจะประมาณเก้าสิบกว่า

คุณน้ำก็เลยบอกว่าจอดเถอะพี่จอดเถอะ
รับยายหนูเห็นแล้วรอบเนี้ย

แฟนคุณน้ำเนี่ยก็เลยเข้าใจว่า

เพราะก่อนคบกันเนี่ยคุณน้ำได้เล่าให้ฟังว่า

แฟนคุณน้ำเนี่ยก็เลือกที่จะเหยียบเลยทีนี้

คุณน้ำก็เลยตกใจนะครับ เหยียบเบรกหรือเหยียบคัน

คราวนี้คุณน้ำก็ตกใจอ้าวพี่หนูให้จอดทำไมพี่ถึงเหยียบคันเร่ง

หันไปมองกระจกมองหลังนะครับ

คือเด็กยืนอยู่คนเดียว นะครับ อืม

กำลังที่จะวิ่งมาตีขนาบ

ของที่พี่น้ำนั่งอยู่ นะครับ

ตกใจมากนะครับเพราะฝั่งที่เขาเห็น
อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็น

ก็เลยกรี๊ดลั่นรถนะครับ
ทำให้ทุกคนที่อยู่ในแคป

ตกใจมากนะครับว่าเกิดอะไร

พอไปถึงบ้านก็เลยถามพี่น้ำว่า

ตัวแกเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าอ่า

ก็เลยไม่กล้าไปนะครับ

มันไม่ไกลจากบ้านมากนะครับแกก็

ก็ไปทำบงทำบุญอะไรกันไป นะครับครับ

น่าจะไม่มีอะไรแล้วซึ่งผักที่ตัวเองปลูกไว้

ไม่ได้ไปดูแลถึงเวลาที่ต้องไปเก็บละ

ไกลจากบ้านเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ โล

ไปคนเดียวนะครับซึ่งขากลับเนี่ย

ยายคนนั้น นะครับ เออ

เส้นใหญ่มากสีขาวกั้นไว้

น่าจะมีเหตุชำรุดอะไรสักอย่าง ครับ

ทำใจอะ กลับทางเดิม

ไม่เจอคุณยายนะครับพี่น้ำก็โล่งใจว่า
โอเคแกคงไปเกิดแล้วหรือเปล่า

คุณน้ำก็กำลังจะขี่นะครับไปจอด
ไฟแดงนะครับแต่ในจังหวะนั้นเองนะ

ไปเห็นหลานของคุณยาย
นั่งอยู่บนสัญญาณไฟแดงครับ

คอสะพานที่เลยไปได้ไม่ไกล

ตรงสะพานที่ชำรุดตรงนั้นครับ อืม

ในจังหวะที่ตัวเองคิดอยู่นะครับว่า

ก็มีรุ่นน้องที่บ้านอยู่ไม่ไกลกัน
ขี่นำหน้าแกไปโดยที่แกก็งงว่า

พี่มานี่มานี่รีบมาเร็ว

แกก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมต้องทำเสียงอย่างนั้นใส่เรา

พยายามขี่ตีคู่กับน้องคนนั้นไปนะ

ขี่ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ
จนถึงบ้านของพี่น้ำเนี่ย

เก่งเนี่ยคือคนที่ตายมาแล้วนะครับ

เขากระโดดน้ำฆ่าตัวตายตรงคอสะพานนั้น

และเชือกที่พี่เห็นสีขาวๆนั่นน่ะ

แต่ด้วยความมืดอาจจะทำให้เขาคิดเป็นว่า

ก็จะมายืนตรงหัวสะพานให้คนเห็น
นะครับเขาก็ถึงกับเป็นไข้อีกแล้ว

แล้วก็ต้องมาเจอผีอีกหนึ่งครั้ง
นะครับก็เลยรู้สึกว่าดวงชะตาตัวเองอีกแล้ว
ก็ต้องเลยกลับไปที่บ้านเกิดตัวเอง
เพื่อไปทำพิธีครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเลยก็เลยบอกว่าอีหนูหนูก็ยังไงก็คือต้องเจอเพราะว่าเหมือนหนูเป็นคนตายมาแล้วหนึ่งครั้ง

เห็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี

สิ่งที่ไม่ดีก็คือเหล่าสัมภเวษี

คุณน้ำเนี่ยเคยมาที่กรุงเทพ

ยายลุกนะเดี๋ยวจะมีรถมาชน
ยายเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไร

ผลจากที่คุณยายลุกมาไม่น่าจะเกินห้าวิครับ

มาชนตรงฟุตบาทที่ยาย ใช่ครับ นั่น ตรงนั้นเลย เออเออ

นั่นก็เป็นเรื่องเล่าของ คุณน้ำทั้งหมดครับ
คือเรื่องนี้ถ้าเราฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยดูเหมือนว่าพี่น้ำเนี่ยเขาไม่ได้มีเซนส์ แค่เฉพาะหลังจากที่เขาเคยตายไปแล้วด้วยนะ

เหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเขาอาจจะมีเซนต์อ่อนตอนที่เขาเป็นเด็ก

ตอนที่คุณครูอนุบาลบอกว่าพี่น้ำเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลเขาก็จะมีการนอนกลางวัน

เด็กคนอื่นหลับแต่พี่น้ำลุกขึ้นมานั่งเล่นเป่ายิงฉุบกับใครก็ไม่รู้

ก็เลยต้องพาพี่น้ำเนี่ยไปคุยกับหมอทางจิตเวทอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้

หลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าพี่น้ำน่าจะเห็นมาเรื่อย จนกระทั่งที่มันชัดสุด
ชัดสุดก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุก็คือที่แคมป์คนงาน

แต่คุณแม่เนี่ยก็เหมือนกับจะไม่เชื่อ
ใช่ครับคุณแม่นี่คือจะเป็นคนที่ไม่เชื่อเลยคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนยึดหลักวิทยาศาสตร์เป็นหลักเลยมันไม่น่ามีกับเรื่องพวกนี้นะครับ

หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็มาเนี่ยมาตั้งท้อง น้องแฝดสาม

หลังจากนั้นเนี่ยตัวของพี่น้ำ ตายไป กี่วันนะ

แต่เหมือนกับว่าตายไปอาจจะเป็นนับเป็นชั่วโมง

หมอยืนยันแล้วว่าชีพจรหยุดแล้ว

หลังจากนั้นพอพี่น้ำผ่านเหตุการณ์นั้นมา
เหมือนว่าพี่น้ำจะมีเซนต์ที่จะเห็นชัดขึ้นเรื่อย

คนที่เขาเฉียดตาย ผ่านความตายมา
ก็จะมีเซนต์พวกนี้ ปรากฏให้เห็นชัดมากขึ้น

แต่ดูเหมือนว่าพี่น้ำเนี่ยจะถูกจะถูกบางอย่างลิขิตมาให้ตัวของพี่น้ำเขาเขามีเซนต์อย่างนี้อยู่แล้ว

ทุกวันนี้เขาบอกเขาเห็นจนบางทีจนชินครับ

ใช้ความว่าแยกไม่ออกเลยนะครับ
แต่ถ้ามาแบบเละเขาบอกเขาแยกออกแต่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก
อาจจะมีตกใจอุ้ยอ้ายอะไรประมาณนิดหน่อยนะครับ
คือเซนต์พวกนี้นะบางคนก็มันอยู่ที่มันอยู่ที่คนด้วยนะ
เราแค่คิดว่าถ้าสมมุติว่าเซนส์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับเรา

เราจะรับได้เหมือนกับพี่น้ำไหม
เราจะรับได้เหมือนกับคนอื่นไหม
อันนี้ผมว่าไม่รู้แล้วต้องถามคุณผู้ชมด้วยนะ
ถ้าเซนต์เหล่านี้มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณผู้ชม
คุณผู้ชมจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไง

นี่คือเรื่องเล่าของคนเคยตาย

ขอบคุณมากครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวสถานีผีดุของเราได้ฟังกัน

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแบบคุณเอ็มแบบนี้
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลา
ศุกร์หน้าสี่ทุ่มเราจะกลับมาพบมาเจอกันใหม่
ล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ทางยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น
และสัปดาห์หน้านักเล่าท่านไหนจะมาเยือนสถานีผีดุของเรา
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
และวันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ
ลาทุกท่านไปก่อนส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน
หลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณครับ
สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ